ดูเหตุความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้

โจรใต้ต่อยิงหัวสองร้อยตำรวจโทคามัศยิต
ขณะที่ทำละหมาดเป็นมือปราบยานรก

จุดเกิดเหตุอยู่ภายในห้องโถงมัศยิตบ้านมายอที่หมู่หกตำบลทานโต
ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตคาชุดละหมาด
ก็คือร้อยตำรวจโทแวร์รอมลีแวร์ฮามะอายุ ห้าสิบแปด ปี
แล้วก็ร้อยตำรวจโทอดุลรักปราศอายุห้าสิบแปดปี
ทั้งคู่สังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สี่หนึ่ง
จากการสอบถามทราบว่าก่อนถึงเวลาละหมาด
ผู้เสียชีวิตทั้งสองเดินทางมาร่วมละหมาด
ขณะเดียวกันมีคนร้ายสี่คนแต่งกายชุดดาวะ
ใช้รถจักรยานยนต์สองคันเป็นภาษณะขี่มาจอดหน้ามัศยิต
จากนั้นมือปืนสองคนก็เดินเข้าไปในมัศยิต
ทำทีเหมือนมาร่วมละหมาดด้วย
ส่วนอีกสองคนติดเครื่องรถรออยู่ด้านนอกนะครับ
ที่มือปืนจะเดินไปชักปืนจ่อยิงศีรษะ
ของสองนายตำรวจเสียชีวิตคาที่
แล้วก็ขโมยปืนพกของผู้ตายไปหนึ่งกระบอก
แล้วก็อาศัยช่วงชุลมุนรีบเดินออกไปขึ้นรถจักรยานยนต์

นะครับ หลังเกิดเหตุผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลา
ได้สั่งการเจ้าหน้าที่หน่วยความมั่นคง
ปิดล้อมพื้นที่เร่งติดตามไล่ล่าคนร้าย
บริเวณบ้านจาเลาะแปรบ้านบือซูในพื้นที่อำเภอธานโต
แล้วก็เขตพื้นที่รอยต่ออำเภอบรรนังสตา
ซึ่งคาดว่าคนร้ายมีการเตรียมการมาเป็นอย่างดี
ต้องการสร้างสถานการณ์ในพื้นที่และก็มีคนชี้เป้านะครับ
สำหรับผู้เสียชีวิตทั้งสองนายมีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่จังหวัดปัตตานี
ซึ่งทางญาติได้นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ